ทีนี้คุณผู้ชมคะดูข่าวนี้หน่อยค่ะ

คนกรุงจะเปิดให้ได้ลงทะเบียนเพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนกัน
คืออาจจะง่ายกว่าการไปลงผ่านทางหมอพร้อม
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมทั้งใครที่ใช้เป๋าตังค์อยู่แล้ว
หรือใครไม่เคยใช้จำท่องชื่อเว็บอีกเว็บหนึ่งให้ขึ้นใจนะคะ
ฉันยังจำไม่ขึ้นใจเลย ไทยร่วมใจ ดอท คอม อะไร ไทยร่วม
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นช่องทางในการลงทะเบียน
เพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะต้องแจ้งไว้ก่อน
ย้ำเลยนะคะ เพราะว่าทางผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองเนี่ยนะคะ
พร้อมด้วยภาครัฐภาคเอกชนมีการผนึกกำลังร่วมกันค่ะ
แล้วเขาก็มีการเปิดตัวระบบลงทะเบียนฉีดวัคซีน
ให้กับคนกรุงเทพจะได้เข้าถึงวัคซีนได้ง่ายขึ้น
ทำยังไงบ้างคุณผู้ชมฟังก่อนนะ

เอาอย่างกลุ่มแรกเลยเนี่ยคือกลุ่มที่เคยเข้าร่วมโครงการ
ที่ใช้แอปเป๋าตังค์อ่าใครเคยร่วมโครงการพวกอะไรนะ
คนละครึ่งเราชนะใช่ไหมมสามสามพวกนี้
ใครที่เคยใช้แอปเป๋าตังค์อยู่แล้วเนี่ยข้อมูลมันจะมีอยู่ในระบบแล้ว
ดังนั้นคุณไม่ต้องไปกรอกข้อมูลใหม่ค่ะ
สามารถแจ้งความประสงค์ว่าจะรับวัคซีนได้เลย

ส่วนคนที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการภาครัฐ ทำยังไง
คุณผู้ชมเห็นหน้าจอใช่ไหมคะชื่อนี้จำให้ขึ้นใจ

เดี๋ยววิธีที่สามจะทำยังไงสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน
เดี๋ยวกลับมาฟังกันใหม่แต่ว่าตอนนี้ต้องฟังทางสบคแถลงกันก่อนเลยนะครับ
ไปฟังสบคนะ คนนะคะทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสม
ของระลอกเมษายนอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบแปด คนค่ะ
ในส่วนของผู้ที่กลับบ้านวันนี้นะคะเป็นกล่องสีเขียว
ด้านบนคือ สามพันเก้าสิบสี่ รายนะคะ
และผู้ที่ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลก็คือ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสาม รายค่ะ
ในจำนวนนี้นะคะถือได้ว่ายังอยู่ในส่วนของโรงพยาบาล หนึ่งหมื่น
ราย อาการหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
และใช้เครื่องช่วยหายใจ สามร้อยเก้าสิบเก้า รายค่ะ
มาดูรายละเอียดของผู้ที่เสียชีวิตวันนี้นะคะ
ผู้ที่เสียชีวิตอายุน้อยที่สุดของรายงานวันนี้คือ สามสิบหก ปีค่ะ
และสูงสุด แปดสิบแปด ปีนะคะ อยู่ในกรุงเทพมหานคร สิบห้า รายค่ะ
ปทุมธานี สมุทรปราการ จังหวัดละสองราย
นนทบุรี เพชรบุรี ชลบุรี อำนาจเจริญ
บุรีรัมย์ นครสวรรค์ กาฬสินธุ์ จังหวัดละหนึ่งราย
และเหมือนที่เรียนย้ำต่อทุกท่านมาตลอดนะคะว่า
ผู้ที่เสียชีวิตเหล่านี้ท่านมีรายงานโรคประจำตัว
ความดันโลหิตสูงเป็นอันดับหนึ่งนะคะรองมาด้วยเบาหวาน
โรคไตเรื้อรังไขมันในเลือดสูง
โรคปอดเรื้อรัง โรคหัวใจ โรคตับ โรคอ้วน
มี ห้า รายรายงานไม่พบโรคประจำตัวก่อนหน้านี้นะคะ
แล้วก็ยังพบว่าเป็นการติดเชื้อจากคนในครอบครัว
ที่ยืนยันการเป็นผู้ติดเชื้อก่อนหน้านี้มากถึง สิบสาม รายค่ะ
ในส่วนของทิศทางการรายงานผู้ติดเชื้อ
ตั้งแต่หนึ่งเมษายนจนถึงปัจจุบันนะคะ
ยอดสะสมของบ้านเรา หนึ่งแสนหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ราย
นั่นแหละครับก็คือตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่
รายงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันนี้
คือ สามพันสองร้อยยี่สิบหก รายนะครับ แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ราย
ผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศมาสิบเก้าราย
แล้วก็มีการติดเชื้อในเรือนจำ แปดร้อยแปดสิบสอง รายนะครับ
ใช่ค่ะรวมถึงมีผู้เสียชีวิตวันนี้เนี่ยนะคะ
ราย สิบห้า รายอยู่ในกรุงเทพมหานคร

ส่วนรายละเอียดของคลัสเตอร์ต่างเนี่ย
เดี๋ยวต้องรออีกสักนิดหนึ่งนะฮะที่สวบคจะมีการแถลง
คลัสเตอร์คอนโดที่สมุทรปราการ
แล้วก็คลัสเตอร์ในส่วนของคนงาน
แคมป์คนงานที่นนทบุรีคนงานก่อสร้างรัฐสภา
แล้วก็กรณีชายรักชายที่เป็นปาร์ตี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อกี้ค้างเอาไว้ค่ะ
สำหรับคนกรุงเทพจะลงทะเบียนฉีดวัคซีน
โดยที่ไม่ต้องไปลงในแอปพลิเคชันหมอพร้อม

คือกลุ่มที่ใช้เป๋าตังค์
กับอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่เคยร่วมโครงการของภาครัฐ

ใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟนทำยังไง
สามารถให้คนในบ้านสมมุติทั้งบ้านอยู่กันสิบคน
แล้วมีคนเดียวที่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน
ให้คนเดียวนี้ลงทะเบียนได้นะคะ
หรือเกิดทั้งบ้านอยู่กันสิบคน
ไม่มีใครมีมือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนเลยสักคนเดียวทำยังไง
นี่สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ร้านสะดวกซื้อค่ะ

เขาจะเปิดเป็นจุดรับลงทะเบียนนะคะ
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งไปจนถึงหกโมงเย็น
นี่ค่ะจะเปิดให้คนกรุงเทพได้ลงทะเบียนตามช่องทางที่ดิฉันบอกมา
จะเริ่มแล้วนะวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภานี้

แล้วคนที่ลงทะเบียนจะไปเริ่มฉีดวัคซีน
ก็คือเจ็ดมิถุนายนดังนั้นบางคนเพิ่งเปิดไทยรัฐทีวีมา
อะไรคุณอริยาดิฉันอยู่กรุงเทพฟังไม่ทันฟังไม่ทันทำยังไงดี
นี่ค่ะคุณผู้ชมมีสามค่ายโทรศัพท์มือถือ
เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะ โทรไปได้เลยนะฮะ ใช่ค่ะ หนึ่งห้าหนึ่งหก

มีอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ คู่สายค่ะ
ใครสงสัยใครฟังดิฉันบอกไม่ทันเมื่อกี้
โทรไปได้เลยที่ หนึ่งห้าหนึ่งหก ทุกเครือข่ายเลยนะคะ
ก็จะตอบทุกคำถามสามารถสอบถามได้ตั้งแต่แปดโมงเช้า
จนถึงสองทุ่มของทุกวันเลยนะคะ